เอามาค่ะ ตอนนี้เตรียมความพร้อมไปถึงไหนแล้วคะ

แล้วก็ตอนนี้ก็คือเข้าไปซ้อมในโรงละครแล้วครับใกล้มาก
บทบาทการแสดงก็ว่ายากแล้วซิกแพคล่ะคะเป็นไงบ้าง?

อันนั้นก็คือตามเวลาที่มีก็คือสามเดือนที่ผ่านมาก็ work out ครับ
ก็จะมี transformation ของตัวเองเปลี่ยนแปลง
บ้างก็อาจจะไม่ได้แบบมาทำ
กายอะไรขนาดนั้นครับ ความเชื่อเราก็ไหว้แน่

วันนี้ยังไม่ได้บวงสรวงแต่ว่า ครั้งตั้งแต่ห้องซ้อมเล็กแล้วเราก็จะมีรูปที่พี่เขาเพ้นท์ออกมาครับให้เรามาตั้ง วาด ย่านาคนะครับเราก็จะไหว้กันนะครับก่อนก่อนก่อนวันนี้ มาซ้อม
เล่นให้ทุกคนมีพลังให้ทุกคนถ่ายทอดเรื่องราวให้มันดีที่สุดเท่าที่จะดี
ความเชื่อนะคะ on stage จริงๆก็ สิบหก ใช่ไหมคะ สิบหก
พฤษภาคมครับใกล้มากแล้วครับสองอาทิตย์กว่าเองมั้งสามอาทิตย์
ประมาณ แป๊บเดียวเอง ครับ เดียวเอง
มาให้ กำลังใจกันด้วย ตื่นเต้น มากครับ ก็ฝากด้วยครับ สิบหก พฤษภาคมเป็นต้นไปมาจองได้แล้วนะครับ
มีเล่นกันตั้งแต่วันพุธถึงอาทิตย์เลย แล้วก็เสาร์อาทิตย์เนี่ยก็จะมีเสาร์สองรอบอาทิตย์หนึ่งรอบ
ก็ยังไงก็ฝากด้วยไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาเลย
ส่วนกำลังใจสำคัญคุณนุษย์ตอนนี้กี่เดือนแล้วคะ
ตอนนี้ก็ สามสิบห้า วีคแล้วครับ อีกนี่ครับสองอาทิตย์ก็จะคลอดแล้ว
ตื่นเต้นไหมคะว่าที่แบบ
ตื่นเต้นครับตื่นเต้นครับตอนนี้แบบ คือปวดท้องอะไรนิดๆหน่อยๆ
ก็คือต้องแบบเตรียมพร้อมเข้าโรงพยาบาลได้แล้วครับเพราะมันใกล้มากๆจริงๆ
ค่ะรายละเอียดก็คือวันที่เท่าไหร่อะไรอย่างงี้ค่ะกำหนดหรือยังหรือว่า
ประมาณครับ ประมาณช่วงเก้าถึงสิบหกครับจริงๆ
โรงพยาบาลก็รายละเอียดก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที
นี่ตั้งเอาไว้ครับแต่เดี๋ยวต้องดูวันอีกทีด้วย
แต่ว่าชื่อที่คุณแม่เขาชอบมากก็คือชื่อลริสาครับ
ระ ริสาใช่ จริง แปลว่า
อ่าภาษาไทยไม่แน่ใจแต่ภาษาอังกฤษแปลแปลว่า cheerful one
แล้วก็คนที่แบบสดใสร่าเริงนะครับเหมือนคุณแม่ของเขาครับ
ค่ะส่วนล่าสุดหลายคนก็ฟินฟินกับภาพที่คุณตู่ จูบทอง ค่ะ อ๋อครับ
คือนุชเขาอยากมีภาพเก็บไว้ช่วงระหว่างที่ท้อง
ก็เลยเลยให้เพื่อนมาถ่ายให้ ไม่มีอะไร
ครับแต่จริงๆภาพมีเยอะกว่านั้นแต่ว่าผมยังไม่กล้าลง
มีภาพแบบถอดเสื้อจูบอะไรอย่างเงี้ยเออแต่เราเราเขินอยู่เออ
เล็กๆไหมคะหรือว่าไง มันก็มี มันก็มีรูปที่มันดูเป็นแฟชั่น
แต่ว่าผมว่ามัน รูปพวกนั้นอะเฉยๆแต่

กันเร็วๆนี้แล้วก็น้องจะออกมาบอกว่านี้
เพราะว่าวันที่เล่นจริงเขาตรงเขาไม่ได้มา

ใช่ใช่มันต้องแก้ที่บางฝั่ง